คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดปทุมธานีเพื่อติดตามเรื่องของการทำการทำงานของคลองระบายน้ำระพีพัฒน์นะครับ
รวมทั้งดูเรื่องของการทำนาข้าวในพื้นที่ดังกล่าวด้วย แ ล้วก็มีการเสนอแนะคำแนะนำเพิ่มเติมว่าในเวลาแบบนี้อยากให้คนไทยทั้งประเทศนั้น รักและก็สามัคคีกันให้มากนะครับ ค่ะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดพร้อมกันกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพื้นที่โครงการสระเก็บน้ำพระรามเก้าอันเนื่องมาจากพระราชดำริกรุงเทพมหานครนะครับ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

ขณะที่การบริหารจัดการน้ำปีนี้ค่ะแม้จะมีปัญหาบางพื้นที่
แต่นับจากนี้ไปปัญหาการขาดแคลนน้ำจะไม่เกิดขึ้น
เพราะรัฐบาลได้วางแนวทางการบริหารจัดการน้ำ
ขณะเดียวกันค่ะประชาชนจะต้องให้ความร่วมมือกับรัฐบาล
เช่นนั้นปัญหาเรื่องการเพาะปลูกก็จะเกิดขึ้น
แต่นับจากนี้ไปค่ะไม่ว่ารัฐบาลใดจะเข้ามาขอให้เกษตรกรทุกคนค่ะ
ยึดถือตามแนวทางพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่จะต้องอยู่อย่างพอเพียงค่ะ
และก็ยังขอให้ประชาชนนะคะอย่านำเอาความขัดแย้งมาทะเลาะกัน
แต่ให้นำเอาความเหมือนของความขัดแย้งมาเป็นจุดเริ่มต้น
ในการแก้ปัญหาร่วมกันค่ะ
โดยก็ยังเน้นย้ำให้เกษตรกรวางแผนการเพาะปลูกอย่างเป็นระบบ
ทำการเกษตรแปลงน้อยให้เป็นแปลงใหญ่
ส่วนปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำนั้นนะคะ
เพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาที่ยั่งยืน
และก็ขอให้ประชาชนทุกคนนะคะ
ทำความดีถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

จงรักภักดีกับราชการใหม่ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะนายกรัฐมนตรียังได้รับฟัง
แนวทางการทำงานและการบริหารจัดการน้ำ
โครงการสระเก็บน้ำพระรามเก้า

จากดรสุเมธตันติเวชกุลเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาด้วยค่ะ

ถือเป็นแก้มลิงที่มีความสำคัญกับพื้นที่จังหวัดประทุมธานีด้วยค่ะ
ซึ่งหลังจากการรับฟังการบรรยายนะคะนายกรัฐมนตรี
ก็จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนก่อนที่จะเดินทางไปประชุมที่ธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ

รายงานสดจากโครงการสระเก็บน้ำพระราม
อันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ